เพราะว่าภาคใต้เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักมากเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับส่งผลให้จังหวัดนราธิวาสนั้น
มีน้ำท่วมพื้นที่ถึงสิบสามอำเภอนะครับ
ก็ส่งผลให้บ้านเรือนกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนมีผลกระทบนะครับ
มรสุมตะวันออกเชียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้กำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักต่อเนื่อง
แล้วก็มีตกหนักบางแห่งส่งผลให้จังหวัดนราธิวาสนะครับ
มีปริมาณฝนค่อนข้างเยอะตกหนักถึงสิบสามอำเภอ
แม่น้ำสุไงโกลกรองรับปริมาณน้ำฝน
มวลน้ำป่าที่ไหลหลากไปในพื้นที่ล้นตลิ่ง
นะครับในพื้นที่อำเภอสุขิรินแล้วก็อำเภอแว้ง
น้ำเนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนสิบห้าหลังคาเรือน
ที่ปลูกอยู่ริมตลิ่งของแม่น้ำสุไงโกลก
ระดับน้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรครับ
และจากที่ทีมข่าวได้ตระเวนลงพื้นที่ติดตามมวลน้ำจากต้นน้ำ
ในพื้นที่อำเภอสุขิรินแล้วก็อำเภอแว้ง
พบว่าน้ำป่ายังคงไหลเข้าไปสมทบในแม่น้ำสุไงโกลก
อย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าการระบายน้ำของแม่น้ำสุไหงโกลก
ลงสู่ทะเลด้านปากอ่าวระบายน้ำไปได้อย่างช้า
เพราะว่าสภาพของแม่น้ำนั้นค่อนข้างจะคดเคี้ยว
จึงส่งผลให้ช่วงเขตรอยต่อระหว่างตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลก
กับตำบลนานนาคอำเภอตากใบก็มีน้ำล้นตลิ่งไหลบาก
ท่วมสวนยางพาราแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านกว่ายี่สิบหลังคาเรือน
มีปริมาณน้ำท่วมขังภาพรวมเนี่ยสูงสักประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็ทางด้านของประชาชนเองก็ยังเดือดร้อนไม่ได้มากเท่าไหร่นัก
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่ที่บ้านพัก
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีฝนตกลงมาเพิ่มอีกในช่วง สองถึงสาม วันนี้
ก็ตอนนี้กำลังเฝ้าระวังกันอยู่นะครับในหลายอำเภอ
รวมแล้วก็ประมาณสี่สิบหลังคาเรือนที่มีผลกระทบ
จากเรื่องของฝนตกน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ค่ะ
ก็หวังว่า สองถึงสาม วันนี้จะไม่มี ฝนตกลงมาเพิ่มนะคะอืม
หนาวจริงๆหนาวจริงๆ ใช่อากาศเย็นสบายนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังนอนอยู่บนเตียงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
นอนอยู่บนเตียงได้แต่เปิดข่าวช่อง สามสิบ
ฟังเรารายงานข่าวยามเช้าแบบนี้นะคะ ใช่ครับ ค่ะ